เมื่อวานนี้เจอพี่กะละแมพัชรศรีโอ้โห ออร่านี่เปล่งปลั่งมากๆเลยคุณผู้ชมค่ะ
จะบอกว่าปั๊วปังทั้งเรื่องรูปร่างหน้าตาแล้วก็ธุรกิจส่วนตัว

คุณผู้ชมค่ะเพราะตัวเธอประกาศออกสื่อเองว่าชีวิตตอนนี้ดีดีสวยแล้วก็รวยมากค่ะ
เรื่องธุรกิจอาหารเสริมตอนนี้บอกได้คำเดียวว่าปังมากแม่
หลังจากไปขอพรจากไอ้ไข่วัดเจดีที่นครศรีธรรมราชยอดขายเชอรี่

เท่าไหร่อะ หนึ่งร้อยล้านบาท

สาวการาแมค่ะต้องรีบกลับไปแก้บน
พร้อมกับยอดขายให้ปังกว่าเดิมอีกนะคะ
ก็ปังค่ะต้องขอบพระคุณมากขอบคุณลูกค้านะคะ
คือเราก็ทำธุรกิจมาแล้วเราก็ตั้งใจทำ
พรจากไอ้ไข่แล้วก็สมหวัง
คือมันเกิดจากว่าเราออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่อย่างนี้ค่ะ

เราก็แบบอยากให้ยอดปังแบบที่โมโหลานเลยอะไรอย่างนี้
พอได้ยอดนั้นปั๊บก็ไปจุดประทัดให้ก่อนอันแรก
ก็ขอเพิ่มว่างั้นทั้งเดือนเลยแล้วกัน
เอาแบบอภิมหามโหลานแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน

ก็เลยไปจุดใหญ่อย่างที่ถ่ายคลิปเป็นข่าวนั่นแหละค่ะ

โอ้ยปังเห็งอิจฉาที่สุดนะคะ
นอกจากนี้ค่ะยังได้เผยถึงแพลนลูกสาวของแม่ชมด้วยว่า
รู้ดีเทลเรื่องแม่ชมไปทำกิฟต์
ในรายการพร้อมกับคุณผู้ชมนั่นแหละค่ะ
ส่วนตัวก็ลุ้นให้แม่ชมได้ลูกสาวนะ
จะได้อะไรรู้ไหมจะได้มารับกลุสมบัติ

แม่ชมตั้งชื่อลูกสาวรอไว้แล้วนะจ๊ะ
เรื่องลูกสาวเนี่ยก็คือรู้กันอยู่แล้วว่า
คือนางก็อยากมีอะเนาะ

ก็อยู่ในกระบวนการอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ

ไปแซวเองแล้วกันฉันก็อยากฉัน
พวกฉันพยายามทายกันใหญ่บอกไม่ถูกไม่ถูก

พยายามบอกว่าสายฟ้าพายุบุแคมหรือเปล่า

รู้เมื่อนั้นค่ะคุณรอลุ้นลูกนางต่อไป

จะเป็นชื่ออะไรนะมีสายฟ้าพายุมีอะไรอะสายฝนอย่างนี้เหรอ

ขอให้มีน้องไวนะคะ